สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
ผลิตภัณฑ์สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น
อรพันธ์อย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สดพร้อมกันหมด ใหม่ ให้เยอะ สด โอเค

นี่นะถ้าเกิดว่าเท่ามายูเลยเนอะ
สี่ปีหนึ่งวันใช่ไหมคุณแอนจี้
วันนี้แอนจี้มีทองอยู่บนดอกไม้

ทำไม คุณต้องมี ทองอยู่ บนดอกไม้คะอยู่บนดอกอื่นไม่ได้คะเพลงมาหน่อยจ้าเพลงมาหน่อยจ้า
และแน่นอนแน่นอนนะครับด้านหลังของคุณมดดำ

ดีฮะ นะครับก็คือผู้ที่โชคดีนะครับที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

คนเลือก เออคุณรถเมย์เลือกคนไหน คุณม้า พี่เหมียว ไม่เลือกพี่คนข้างใน เลือกคนผอมสุด นี่ไงของ
เราเบอร์สอง ส่วนของพี่ นี่เป็นผู้ชายคนเดียว ถามกันแต่ละคนดีกว่าว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง เออเป็นผู้ชายด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยว หกโมงเขาเลิกแล้ว ไม่รายการเราหกโมงนิดๆ

มาจากรังสิตทำอะไรอยู่คะ ทำงานค่ะ
ทำงาน ทุกคนทำงานบริษัท ทำงานอะไรบอกได้ไหม งานไง ทำงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ได้ บริษัทอะไรคะ ช่วยเอาคนนี้ไปวิจัยและพัฒนาหน่อยได้ไหม

ไม่ค่ะ คุณแม่จะดูตั้งแต่ปีแรก

หวย ช่วง หวย วันนี้เป็นยังไงคะคุณ โชคดีไหม วันนี้ โชคดี ไหมคะ แต่วันนี้ ต้องดู ต้องดูแต่วันศุกร์

คุณหนุ่มใบ้ถูกคราวนี้

แล้วเธอแล้วเธอข้ามผ่านไม่เป็นเหรอชีวิต

อ๋อ ไปอีกหนึ่งท่านผู้ชายคนเดียว

ชื่อบอสครับ สุภชัยครับ
คุณส่งมาว่า ส่งมาว่า

เออ อยู่อยู่ประเวศกรุงเทพครับ
สาวน้อยนี่ยังเรียนอยู่ด้วยไหม

ตอนนี้ทำอะไรฮะ ค้าขายอะไร ค้าขายค่ะ
เสื้อผ้า ที่เอ สพนาดค่ะที่ไหน ออนไลน์ไหม ออนไลน์ไหม

แล้วได้ดูรายการเราได้ยังไงเหรอ เอ่อดูผ่านแอปออนไลน์

ดูแอปไทยรัฐสิดูแอปไทยรัฐ ได้ส่งไลน์มาได้
สุดท้ายไม่สบายเหรอ ฮะไม่สบาย เป็นหมอเป็นหมอ เป็นหมอเป็นหมอ เป็นอะไร เป็นหมอจริงๆไหม ไม่จริงค่ะ เดี๋ยว

จดจดจดจดใส่สมองแล้วก็จดจำตัวเองเข้าใจไหมอย่าพลาดเข้าใจไหม แจกแจกแจกอะคนแรก เหมือนแบงก์กรุงศรี ทำอะไรนะทำอะไรนะ ทำงานแบงค์ ทำแบงค์ทำแบงค์ แจกคนแรกเหรอ เอาคนแรกของฝั่ง
ก่อน ใครเป็นคนเลือกฮะใครเป็นคนเลือก อ่าน้อง ก็ดิฉัน ดิฉันเลือก ที่ดิฉันเลือกเพราะว่าดิฉันต้องขอบอกว่ามันสมควร

เพราะเราเนี่ยอุกอาจแทบแบบว่า
ปริ่มเหมมากอะ ปริ่ม ปิมเม่ น้องอวยพรว่าอะไร ห้าปี

ช ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วง
พวกแกทุกคน อ๋อไม่เป็นห่วงตัวเองก่อน

ไม่ก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละเอาอย่างนี้ตัวเองด้วย ตัวเองด้วยไง

สิ คู่กันเลยอะประชาภากับ แต่รถเมย์ว่าสุดท้ายนะแองจี้เป็นคนไป
คนนี้เลย ไป number one number one อะไร

ฉันน่ะไปหาตำรวจมาแล้ว
มีหลายตา แต่ไม่ใช่จากรายการนี่คดีส่วนตัว มอบทอง

ทองจริง ๆ นะคะ อืม
ให้น้องให้น้องเขาแกะให้น้องแกะ ด้วย
แกะเลยม้าอมตะม้าออนภามอบให้กับ

ต้องเปิด นี่ทำอยู่ในไข่ ต้องต้องเอานิ้วเอานิ้วจิกลูกขา ให้เห็นชัดๆว่าฉันไม่ได้ให้เล่น หนู
เราให้กันจริงจัง ห้าสิบสอง หนูโลกนี่

นะครับ เอ้าสำเพ็งร้านทองดีอะ ร้านดีร้านดีร้าน

ไข่อร่อยที่สุดต้องไข่ใส่ข่าวใส่ไข่ อ่า

นี่ไม่มองหน้าพี่เหมียวนะจ้องแต่ทองอย่างเดียวเลยนะ

เรามอบไข่ให้นะคะเอาไข่ไป
ทองพี่ขอเก็บไว้ทำทุนลูกพี่กำลังโต

ไข่ ดี ก็ การที่จะ

นี่ตอบได้ดี เอาไปอีก

เห็นมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตลอดก็เลย

ต้องไปรับ กรรมรู้ เปล่าเราเลยสงสารแองจี้เรา เลยต้องเลือก ไปรับผิดชอบ เหรอ อ๋อสี่ปีผ่านมาม้าทำดีตลอดเลยม้าไม่ค่อย
สร้างคดีเลย คุณม้าเขามีฉายาคุณพี่
Perfect กสทชคุณรู้ไหมมาย่อย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก ไอ้หนุ่มดีๆนะไอ้หนุ่มดีๆนะ กรรมการสุดอะไรล่ะวิทยุโทรทัศน์อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ความความมั่นคง

รู้ผิดถูกประการอะไรขอโทษไว้ก่อนย่อมา
จากว่ากูสอยทุกสื่อเอ้ยกูสอยทุกช่อง อุ้ยอันนี้ ตายมันต้องไป เขาว่ากัน
แล้วแน่เลย ดูหน้ามดดำขอภาพใกล้หน้ามดดำเร็ว ฉันว่ามันต้องไปมัน เอาอย่างนี้

ว่า ห้า ปีข่าวใส่ไข่ เรื่องโลกีที่เข้าหูโลกต้องรู้ทุกตารางวา ครับนั่น
คือที่เลือกคนนี้เพราะว่าเวลาที่มีเรื่องราวของคาวโลกีในแวดวงการบันเทิง

คุณก็เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ๊ยหนุ่มกับม้าเป็นคนดีที่สุดในโลกเลย

คุณหนุ่มบอกว่าอยากได้ข้อความประโยคที่เด็ด

ถ้าได้เข้าหูของพิธีกรในรายการ

ตอนนี้ทั้งวงการกลัวพวกเรากันหมดแล้วค่ะคุณ

Let me in, let me in. อยู่งี้เออเนาะ
ช่วงทีเผลอเหรอเธอช่วงทีเผลอไม่ได้

ใกล้ชิดคนดูเข้าถึงคนไทยเข้าใจคนคอหวย
แสดงว่าถูกหวยจากรายการนี้กี่ครั้งแล้ว

เดี๋ยวหมายถึง โอ้ยอันนี้ไม่ได้นะโอ้ยอันนี้น่ากลัวมาก

ไม่ได้ไม่ได้น้องเขาถูกเลข เพราะนี่เขาเลขอย่างนี้

ถูกนี่ แล้วพูดถึง

พูดพูดไอ้หนุ่มพูดสิ อย่านะ

กสทชเนี่ยคุณอย่า ผิดนะ แน่นอนตอนที่ส่งมานี่ไปซื้อหวยมาหรือยัง

ตั้งแต่ดูข่าวตั้งแต่ดูข่าวใส่ไข่

ถูกหรือเสียมากกว่ากัน

พี่คนสุดท้ายเขียนมาว่าอะไรบ้าง

เด็กกรุงศรีนะ ข่าวใส่ไข่สดใสในปีห้า

บางทีหน้าเดิมอาจจะต้องถามคุณแม่ยังหน้าเดิม

หน้าเดิมแต่เป็นคนหน้าใหม่แต่เป็นคนเดิมค่ะ

ต้องจิกเอานิ้วจิกแล้วเอานิ้วจิก

รถเมย์นี่ให้อะลองแกะก่อนว่าข้างในมีอยู่จริงป่

ตอนนี้ ตอนนี้ ติดหรือเปล่า ทำไมเส้นนี้ยาวกว่าทุกเส้นอะ

ลายคนละแบบจริงอันนี้อันนี้คนละแบบ

มา ห้า ปีแล้วดูตลอด ครับขอบคุณ ดูตลอด

แล้วก็ขอขอบพระคุณมากที่ติดตามรายการเรามานะฮะ

อยู่กรุงเทพกันหมดเลยหรือเปล่า กรุงเทพ กรุงเทพหมดเลยมีรัง
ที่เราเลือกมาไม่มี เป็นกรุงเทพหมด กรุงเทพหมดเลย เราเลือกจากข้อความไง เราเลือกจากเบอร์โทรศัพท์

ข้อความนี่คือหนึ่งในห้าพันของเรานะคือ ครับ
ต่อห้าต่อ เราก็เลือกคนละหนึ่งคนละ

เธอถามเขาแล้วเหรอ อ๋อเหรอจะพูดไปก่อนอันนี้จากโพลิพลัส ตัดเค้กเลยไหม นี่เค้ก

ไหร่ฮะ พี่เป็นไลน์แมนใช่ไหม

ใส่ไข่สดทุกเย็นขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใครที่ซื้อ confirm เลย

แปดแปด ถูก แปดแปด แปดแปดแปด ระวังนะ ระวังนะ แปดแปด
จากคุณหนุ่มกัญชัยที่เห็นตอนนกเอี่ยง
แหมคุณเหมาะกับนกเอี่ยงเหลือเกินนักข่าวนกเอี่ยงกับคุณ

สองตัวไปที่แปดแปดนะครับ
เลขท้ายสามตัว ห้าห้าหกหนึ่งหนึ่งสามเลขหน้าสามตัวเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าห้ารางวัลที่หนึ่งครับ อะไรบ้าง

จริงที่หวยออกอะไร
เขาพูดไงได้ไหมเขาเขาบอกมาอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่ง
เลขอะไรอะ เอาเธอตีก่อน แปดแปด นี่ อึ้งถามกูจัง สิอะคุณอีกครั้งเอ๊ะคุณไอ้มาทำ
ทำไมม้าทำหน้าเบะปากเธอ ทำไมฮะ

นี่ตั้งแต่เรื่องนั้นแล้วนะเขายังโกรธฉันอยู่ไม่เลิกไม่ลาเลยนะ

กลัวแล้ว
ว่าแล้ว

แต่ละคนนี่กูอยากจะเป็นลมตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว

ใส่ไข่บ้าง ชอบอะไรมากที่สุดคะคนแรกเลย

คือดูข่าวก็ดูช่วงอื่นรายการอื่นได้ค่ะ

ชอบที่พูดได้ถึงพริกถึงขิงดีค่ะ
หวังว่าเราจะอยู่กันไปนั้น ค่ะ
ชอบคุณหนุ่มแล้วก็คุณมดดำด้วยครับ

ความสนุกมันก็อยู่ที่แบบ
คุยกันแล้วเหมือนตีกันอย่างนี้
ชอบที่พี่หนุ่มแว้งกัดพี่มดดำอะ เอ

ในรายการนี้สงสารใครสุดคะ?

สงสารก็สงสารคุณมดดำค่ะ
ไปสงสารเขาทำไม

เป็นคนพูดจาออกมาจาก เห็นไหม
ทีวีบ้านน้องเสียหรือเปล่า

ฉันขอพูดเลยนะที่ฉันโดนคดีอยู่เนี่ย

เดี๋ยว น้องข้างหลังแอบดูอยู่ว่าคุณแม่เขียนตัวอะไร

เลยรู้ความลับหมดเลย เพราะคนนี้เขียนตัวเบลอ

คนเนี่ยคนเนี่ยโกรธฉันทั้งประเทศ แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
ไม่มีนี่ดีช่วยแก้ตลอดใช่ไหม ชมฉันสวยบ้างสิ พี่ม้าตลอด

สักหนึ่งบาทให้เขาส่งเข้ามาใหม่วันนี้
ตาพี่ อีกสักบาทหนึ่งคุณต้องให้อีกสักบาทหนึ่ง เหรอเอาเงิน
เอาจากคอเธอเลยดีกว่าคนอยากคงอยากจะได้เยอะ ใส่แต่เชือกหนัง จริงๆเนี่ยใส่แต่เชือกหนัง อ้าวก็แน่นอนวันนี้ครบรอบเข้าสู่ปี
ที่ห้าของข่าวใส่ไข่แล้วนะฮะทางไทยรัฐทีวีก็อยู่เวลานี้แหละหลังที่จริง
แล้วหลังเคารพทงชาติในอนาคตอาจจะเป็นหลังเคารพทงชาตินะฮะ ก็ไม่รู้อะเรา ทำไมอะ
ก็รู้ว่าอาจจะเป็นหลังเคารพธงชาติ เออ ตอนนี้ก็มีรายการเดินทางประเทศไทยก่อน เป๊ะ ๆไม่ปกติเราจะเข้ามาเคารพธงชาติแล้วตอนอ๋อคุณจะบอกว่าอันนั้นไปแล้วเหรอ แต่แต่เฉพาะวันศุกร์ หนุ่มเอาอีกแล้ว วงในนะคะวงในนะคะ เขาก็อะก็อาจ
เป็นเพราะว่าคอสชสิ้นสุดวันนี้
ก็รู้ว่าเราจะดูว่ารายการเดินหน้าประเทศไทยยังจะมีต่อหรือเปล่า

เราก็จะอาจจะมาเร็วขึ้น หลังเคารพธงชาติ วันวันศุกร์ใช่ไหม
เรามาให้ทันกันแล้วกัน แล้วคุณแม่อยากให้มีต่อไหมคะก็สดรายการ

มันมีความมั่นคงต่อปีที่ห้านะลูกนะ
ในฐานะที่คุณแม่เป็นคนไทยคนหนึ่งคุณแม่อยากมี อ้าวหนักเข้าไปอีกอ้าวหนักเข้าไปอีก เราไม่น่าจะไปเรื่องนี้ต่อเราไปกันต่อที่อื่นดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ขอบคุณน้องๆก่อนไหม
ดีกว่า เอาละขอบคุณน้องๆก่อนค่ะ ผู้ชมที่น่ารักของ เรา ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ขอให้ ติดตามเราไปตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับ
หนุ่มรู้ไหมทางกศชเขาชมพี่หนุ่มนะ
ถ้าคุณทำผิดเมื่อไหร่คุณโดนกศธชแน่
กูสอยทุกช่อง อย่าทำผิดนะครับ โอ้ยพี่
เขาบอกว่าคุณหนุ่มเนี่ยเขาชมคุณหนุ่มนะคะ มันช่างไปได้ตลอด ชมว่าอะไร
ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีด้านใดด้านหนึ่ง แล้ว

ช่วงหน้าคุณผู้ชมตำรวจไล่ตามติดหนุ่มแหกด่าน
หนุ่มแหกด่านคุณไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่ผม เป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เหลืองๆนะ แต่
แต่แน่นอนว่าอีกหนึ่งข่าวที่คนติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวาน

กลับมาครับ กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ มาข่าววันแรก

อะไรอีกล่ะ ขนมเค้ก ยก

ไปที่นครนายกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวของมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยพยายามจะขอตรวจนะฮะ
เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะมีแบบ
เรียกว่าข้อผิดสังเกตนะครับ
หลังจากนั้นเขาขี่หนีเป็นแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วก็มีรถตาโร่ของตำรวจเป็นรถกระบะคันหนึ่ง

คือยังไงรถก็ต้องไวกว่ามอไซค์อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่แต่นี่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ตามไป
แล้วปรากฏนี่ฮะหมอบแบบนี้

แล้วเดี๋ยวดู นี่ อันตรายเนาะ ใช่แล้วถนนมันเล็กอะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว จอด นี่นี่ ไม่ฮะไม่

เขาเลี้ยวแล้วก็นี่ฮะหลบถังขยะแล้วก็ตีออกถนนใหม่รถตา
ตามอีก อันนี้คือกล้องจากมอเตอร์ไซค์ ตำรวจเอารถขวางปุ๊บหลบออกนี่

นี่ เหมือนในหนังเลยอะ

ปรากฏว่าสุดท้ายชายคนนี้นะครับหนีไม่รอดค่ะ
เพราะว่าตัวเขาเองเสียหลักตกไปข้างทาง
พยายามวิ่งหนีเข้าไปในบ่อน้ำของชาวบ้านแถวนั้น อ้าว

ปรากฏว่าระหว่างที่เข้าไปจับเนี่ยผู้ชายคนนี้ลักษณะเหมือนเอาอะไรสักอย่าง
ใส่ลงไปในคอ เข้าปากไปเลยกินเข้าไปเลย อืม

หลังจากนั้นตำรวจเข้าไปจับนะฮะทราบว่าชายคนนี้ชื่อว่านายจรูน

ที่เขาหนีเนี่ยเพราะเขาเสพยาบ้ามาเยอะมาก
เขาก็เลยกลัวตอนที่ตำรวจตั้งด่านตรวจ
เพราะตำรวจเนี่ยกำลังตรวจว่ารถคันไหนที่ดัดแปลงสภาพมาก็กำลังจะจับ
ปรากฏว่าเขากลัวจะจับเขาเรื่องของยาเสพติด

ไม่ได้มีความผิดอย่างอื่นแค่เสพยาบ้ามา แค่เสพยาบ้ามา

รถก็จอดรถก็ล้มอยู่ตรงนั้น

อันนั้นก็พยายามขี่มอเตอร์ไซค์หนีสุดท้ายหนีลงไปในท่อน้ำ
แล้วก็อีกวันหนึ่งอันนั้นก็ยาเสพติดเหมือนกันใช่
นี่คือยาบ้าระบาดอย่างหนักจริง หนักมากจริง
อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเริ่มระบาดคือโรคลายค่ะก็เป็นราย
ว่ารายแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าโชคดีที่รักษาได้ทัน

โรคไลม์เนี่ยมันเป็นภาวะสมองอักเสบค่ะพี่

ทำให้ความทรงจำบางส่วนเนี่ยมันจะหายไป
หลังจากที่เมืองไทยพบผู้ป่วยรายแรกเป็นหญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ติดเชื้อเนื่องจากว่ากลับมาจากไปเที่ยวที่ประเทศตุรกี

หลังจากไปตุรกีมาเนี่ยนะคะก็เขาไปแปดวัน
กลับมาได้สิบเจ็ดวันตัวเองเริ่มมีไข้
แล้วก็มีไอมีปวดหัวอ่อนเพลียมีผื่นขึ้น
ไม่มีผื่นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเขาก็ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตรวจก็ไม่เจอไข้หวัดใหญ่ไม่เจอไข้ด้วย
หรือว่าไข้เลือดออกก็ไม่ใช่เอ็กซาเรย์ปอดก็ปกติทุกอย่าง
หลังจากนั้นอีกสี่วันมีไข้ค่ะหัวใจเริ่มเต้นช้า

มีชักกระตุกใบหน้าขวาแขนขวาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ก็ส่งเลือดแล้วก็นำไขสันหลังไปตรวจหาแบคทีเรียทั่วไป
ว่าโรคฉี่หนูมีไหมริเกเซียวรรณโรคเชื้อราไวรัสต่าง
ผลออกมาคือปกติหมดมันหาไม่เจอ
คือหาไม่เจอเลยแต่ก็ให้ยากันชักต่อเนื่องคือเขาชัก
แต่อาการอื่นหาไม่เจอแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะสองขนาดด้วยกันนะคะ
ซึ่งในวันแรกต้องทำการเจาะคอเพราะว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนานมาก
ถูกต้องอาการก็จะค่อยดีขึ้น
ในที่สุดเขาก็สามารถหายใจเองได้ตามปกติค่ะ
เครื่องช่วยหายใจได้ตื่นดีกลับมารู้เรื่องปกติ
หลังจากกลับมาจากตุรกีสี่สิบวันก็ได้ส่งเลือดนะคะ
โบเรเรียแล้วก็ตรวจหาโรคไลม์
ก็คือผลโบเรเลียกับแอนตี้บอดี้ไอจีจีเป็นบวก
ก็เรียกว่าเข้าได้กับโรคลามนี่แหละ
บางทีเราอาจจะไม่ ใช่ ชื่อใหม่เลยเนอะ สำหรับเรา
ซึ่งมันไม่ได้มีในประเทศไทยแสดงว่าไปติดมาจากต่างประเทศถูกต้องไหม ไปติดมาจาก
แล้วมันก็เป็นโรคติดต่อด้วยถูกต้องไหมล่ะถ้าอย่างนั้น

คือมันเป็นการเกิดจากเชื้อแบคทีเรียพี่ ใช่ ลุกลาม ขึ้นไป
จีนรัสเซียอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือจริงมันมีเห็ดเป็นภาหะนำโรคนี้นะ
เห็บเห็บ เห็บใช่เห็บ เห็บหมา
ก็คือมันจะกินเลือดจากสัตว์จำพวกสุนัข

แล้วก็นำเชื้อโรคเข้าสู่คนโดยการที่

ดังนั้นต้องลองดู
ได้แล้วตอนเนี้ย ทำไมอะ จะสั่งอะไร หรือเป็นไลน์ พูดเป็น
โชคดีมากเลยนะเธอ ใช่จริง
จริงประเทศไทยยังไม่เคยมีการแบบรายงานผลเรื่องของโรคนี้ออกมาเลย

เป็นอะไรเดี๋ยวนี้มันมีโรคแปลกเกิดขึ้นเยอะมาก
แต่ที่ประเทศเราแน่นอนเลยตอนนี้ก็คือภัยแรงหนักที่สุดในรอบห้าสิบปี
โครงการชนประธานลำพูนนะคุณวุฒิชัยรักษาสุข
บอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำในห่วงฤดูฝนทั้งที่เป็นฤดูฝนเนี่ยนะคะ
ปีนี้ลำพูนน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ

และจะส่งผลกระทบกับการใช้น้ำของภาคเกษตรเป็นอย่างมาก
เพราะว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติแม่น้ำหลักและแม่น้ำรองเนี่ย

ปริมาณน้ำเหลือน้อยมีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาที่เคยตกก็ลดลง
ทำให้ต้องกักเก็บน้ำไว้เพื่อป้องกันภัยแรง
หากสถานการณ์ฝนลดลงจะทำให้เกิดภัยแล้งขึ้นมาได้

ปลูกเฉพาะขอให้ทำตามคำเตือนปลูกตามที่แนะนำนะฮะ
คืออย่าไปกะว่าเดี๋ยวฝนจะตกอย่าพึ่งเพราะไม่น่าจะเป็นไป
บอกฝนจะทิ้งช่วงหลังจากนี้อีกสองเดือน
เดือนบอกว่าให้เก็บกักน้ำฝนไว้ใช้ในการเกษตร
มันไม่ตกนะคะพี่ค่ะเออนอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวจากขอนแก่น
อันนี้อ่างเก็บน้ำละวะที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นที่มีเนื้อที่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ความยาวประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ขณะนี้น้ำในอ่างแห้งขอด
เห็นแต่พื้นดินเป็นระยะไกลสุดสายตา
จะมีเฉพาะฝูงวัวควายที่ลงไปกินหญ้า ว้ายเรือหาปลาปกติ อืม
ก็จะอยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยแล้วหาปลาหา

ก็ชาวบ้านเดินข้ามไปข้ามมา เนี่ยฮะที่เนี่ยไซงามเนี่ยนะคะสามารถ ได้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่สามารถเปิดประตูเขื่อนปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปีเป็นจำนวน สองหมื่น ไร่ได้
เนื่องจากอยู่ท้ายเขื่อนพิมายปริมาณน้ำภายในเขื่อนพิมายเหลือไม่ถึงสิบ
แต่ในความโชคร้ายหรือความเลวร้ายเนี่ยนะคะก็มีโชคดี
ก็คือว่าชาวบ้านหารายได้เสริมจากการงมหอยแคลงและหอยนาขาย
เนื่องจากว่าพอมันแห้งก็หอยที่มันอยู่ในดินในเลนเนี่ยก็อยู่ตรงนั้น
พอจะมีรายได้จุนเจือในช่วงที่น้ำแรงขนาดนี้

มันจะอยู่ใต้ดิน มันเอาตัวแปลกนะมันก็เอาตัวรอดได้
ของมันได้ เอาง่ายๆเลยเขาบอกว่า แม้กระทั่งแม่น้ำโขงก็ยังยังยังยังแห้งนะทุกวันนี้ เขาจะสร้างเขื่อนกันมันก็เกิดอะไรหลายๆอย่าง ทำไมฝนตกแล้วไม่มีน้ำ เขาจะสร้างอีกเขื่อนนึง
ชวนชื่นเมื่อวานคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินทั้ง

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาว่าสรุปแล้ว

ข่าวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณแจ๊สชวนชื่นก็โอ้โห
ทำให้รู้เลยว่าความปลอดภัยมันไม่มี
หลังจากที่ตลกชื่อดังคุณแจ๊ดชวนชื่นเนี่ย
ได้เข้าให้ปากคำนะฮะพร้อมกับภรรยาแล้วก็แม่ยายเนี่ย

หลังจากเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่หน้าบ้านของคุณแจ๊ส
ซึ่งผู้ตายก็คือลูกน้องของแม่ยายแจ๊ดนั่นเอง
ซึ่งทางด้านแจ๊ดเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ผู้ต้องหาก็ได้เข้ามอบตัวแล้ว
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าทำไปเพราะว่าป้องกันตัวเอง

ซึ่งต่อจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปแล้วล่ะอืม
คุณแจ๊ดเองล่าสุดก็ได้มาโพสต์ข้อความว่า
ที่ทำไปนั้นบางคนบอกอ้าวทำไมแจ๊ด
ทำไมจะต้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่โต
ถ้าลูกน้องเราโดนฆ่าตายเนอะโดนเอากระถางตีหัวจนตายอย่างนี้

ที่ทำไปอย่างนั้นไม่ได้อยากสร้างกระแสนะ
แต่สงสารลูกเมียคนที่ตายไปเท่านั้นเอง
ถามว่าสนิทกันไหมก็ไม่ได้สนิทกันมาก
แต่แค่ออกมาเพื่อความถูกต้องแล้วก็เพื่อความพูดความจริง
ซึ่งคุณแจ๊ก็บอกขอบคุณตำรวจมินบุรีทุกท่าน
นักข่าวแล้วก็ชาวโซเชียลทุกท่านนะฮะ
ตอนนี้มันมามอบตัวแล้ว
ผมไม่ได้มาเพื่ออยากเป็นพระเอกหรือสร้างกระแสใด
แต่ผมสงสารลูกเมียคนที่ตายไปแค่นั้น
ผมรู้จักกันกับผู้ตายในฐานะคนในพื้นที่เดียวกัน

แต่ผมแค่อยากจะมาหาเพื่อความถูกต้อง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับหน้าที่ผมจบแล้ว
ผมไม่ได้เข้าข้างคนตายแต่อย่างใด

จากที่เห็นเหตุการณ์คือคนตายไม่ผิด
บางคนก็ทางนู้นเขาออกมาแย้งใช่ไหมล่ะ

ขอบคุณทุกคนและพี่น้องคนสนิทของผมด้วยนะครับ
ผมสงสารคนตายจริงเลยต้องทำแบบนี้
ไม่ได้มาโชว์ว่าผมเป็นคนดีอะไร
ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ก็มีแฟนเข้ามาให้กำลังใจแล้วบอกว่า

คือคนตายเนี่ยเขาชื่อพรชัย
เขาไปนั่งดื่มกับเพื่อนเขาอยู่ข้างหน้าปากซอย
แล้วปรากฏว่าเจ้าของรถเจ้าของรถคันนี้
ที่อยู่บ้านข้างเนี่ยเขาขับรถออกไป

พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการแยกย้ายกันไป
ตัวพรชัยคนตายเนี่ยเขาก็ยังนั่งอยู่ที่ร้าน
แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของรถอีกคันหนึ่งเนี่ย
เขาก็ขับกลับบ้านปรากฏว่าไปเจอรถคันนั้นน่ะ
ไอ้คันที่ไปไปผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เลยเหมือนกับมีการขับแค่แข่งกัน
แล้วก็เบียดไปเบียดมาก็ปรากฏว่าไปไป

ทีนี้รถของของเพื่อนของคนเสียชีวิตน่ะ
เหมือนกับกันชนติดรถเข้าไปด้วย

ก็ปรากฏว่าก็เขาเห็นอยู่แล้วไงเป็นใคร

ทีนี้พอเข้าไปเสร็จก็เป็นเรื่องของสองมุมแล้ว
คือมุมทางฝั่งของคนที่เสียชีวิต

คนที่เสียชีวิตไปเพื่อจะไปถามว่าทำไมถึงต้องหนี

เสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนที่ทำเนี่ย

เขาก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้ง
ก็เลยเอากระถางเนี่ยตีหัว
ก็มีการ ไม่ตอนแรกเขาก็จะเอายิงด้วย
สรุปแล้วคนที่ผู้เสียชีวิตนี่เป็นอะไรกับแจ๊สฮะ
ก็เป็นลูกน้องของแม่ยาย
คือเอาบางคนก็ถามคนที่เสียชีวิตเป็นอะไรกับคุณยาย
เป็นลูกน้องของแม่ยาย

ทีนี้ประเด็นมันก็คือมีอีกนิดนึงก็คือว่า
ตัวทางทนายของคุณแจ๊สก็คือทนายตั้ม

เหมือนกับลากศพออกมาเหมือนลากศพออกมาอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดลากศพจริงเนี่ยก็โดนอีกข้อหาหนึ่ง

เคลื่อนย้ายออกเคลื่อนย้ายสุดผิด

ฆ่าคนตายแต่ว่ามันมันอาจจะมีการต่อสู้ในทางคดีกันได้
เขาบอกเป็นเหมือนขวดใส่น้ำมันนะ

ก็ที่รถก็ ที่รถใช่ไหม

บ้านของผู้ต้องหา
คนที่จอดเขาถึงจอดรถอยู่ตรงนั้น

บุกลุกเข้าไปในบ้านเขาไปเลย บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืม เออ เออคน

คือคุณแจ๊ดเขาก็เหมือนกับว่าหลังจากนั้นเขามีการไปลง
คลิปเพลงหรือสักอย่างของเขาอะ

ที่บ้านคนตายนะทำไมถึงยังมาลงคลิปอะไรอย่างนี้
คุณแจ๊สก็เลยออกมาโพสต์ว่า

แต่ว่าคนในบ้านเขาตายจริงอะไรอย่างนี้
คือคนเขาก็แบบไปกันเรื่อยสมัยนี้

เพราะว่ามันมีโซเชียลนี่แหละตัวดี

นี่ก็หวานแหววขึ้นทุกวันเลยนะ
แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากทุกวันเลย

แล้วก็เปิดตัวกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว

นี่เขามีเวลาไปเที่ยวต่างประเทศตลอดเลยนะ

เขาไปนู่นเลยไปไหนวะ

อ๋อไปฟินแลนด์บ้านยาย่าใช่ไหมพี่

หัวชนกันอะอันไหนอะ
ยังไม่ชนชนตรงไหนล่ะ

หัวติดกันเออหัวติดกันเนี่ย
ก็มีรอยยิ้มแห่งความสุขเนี่ย

แล้วก็มีแคปชั่นของยายาเขียนไว้อย่างนี้นะคะ

อยากค่ะ โอเคจัดให้เลยค่ะ

มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมาย

ไปเอ่ยถึงเขามากไม่ได้แล้วก็เสียใจนะ

มะตูมมาไหมมะตูม
มีแต่แดงธัญญา พี่แดงพี่แดง

ที่นอเวย์เนี่ยโลกเอียงเหรอคะ
นางตอบว่าไงรู้ป่ะ
เป็นพระเอกนางเอกน่าจะต้องเล็กๆจริงๆเนาะ ใช่ ก็ใช่สิ ทำไมหน้าด็อกเตอร์กับพี่มาไม่เห็นเท่ากันเลย ด้าน
ช่วงหน้าอยากเห็น จะมาน่ารัก แมทธิวแมทธิวดูแบ็คพิง ก็ไปดูแบ็ค แมทธิวจัดเต็มแต่งเป็นลิซ่า
ใช่น่ารักมากสวย เดี๋ยวกลับมา
ใครก่อนของเราของเราของเราดูแมททิวแต่งเป็นลิซ่าหน่อย คุณเหมียวของคุณเหมียว
ดูกัน โอ้โห ได้นะได้ สวยนะ น่าสวยอะ เชื่อไหม เต้นด้วยนะฮะ เย่เย่เย่บน ไล บน
ลำปะพัมปะพัมปะพา
Let's kill this love เอ่อเย่เย่เย่บนไหล บนลำ
ตายเนี่ยนะ ผมว่านะ
ตอนที่คุณลิเดียเขาคลอดเนี่ยนะ
ผมเอาคุณแมททิวมาทำไอ้ตัวแม่มาแล้วแทน
แต่งเป็นผู้หญิงได้อยู่เนาะ แต่งเป็นผู้หญิง

เขาบอกว่ามีสาเป็นพี่แมทไม่มีวันไหนน่าเบื่อ

ลูกแบบว่ามานั่งอาบน้ำกันอะถามว่าลูกเห็นงูไหม
อย่างนี้อะไรอย่างนี้มันก็จะมีอะไรที่แบบขำของเขาจริง

แล้วไปถ่ายที่ค่าย ภรรยาท้องแก่ คือแต่งอย่างนี้ไม่ได้ต้อง
เขาเล่นเนี่ยสองทุ่มเลิกปุ๊บเลย อืมเหรอ

อืม อืม เหรอ คุณแม่บอกอะไรบอกเพื่อบอกใครเปล่าอะ บอกพวกคนที่จัด
จริงสำหรับคุณแอนนี่บลุ๊กอะนะคะล่าสุดก็ถือว่าเป็น
เสาหลักกับครอบครัวทุกอย่างดูแลคุณแม่ตัวเองที่มีอาการเจ็บแบบว่าลุกไปไหนไม่ได้ด้วยแล้วก็ต้อง
ทีคายุลูกชายวัยเก้าขวบด้วยตอนนี้ก็กำลังโตขึ้นเรื่อยๆวันนี้ค่ะก็ทำงานทุกอย่างเขาบอกว่าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวตัวเอง
ก่อนตอนนี้ก็มีการตัดสินใจย้ายบ้าน
เพื่อที่จะหาบ้านเช่าในราคาที่แบบว่าถูกลง

ในรูปเนี่ยนะคะคุณแอนนี่ก็โพสต์ภาพขณะนั่งอยู่บนรถกับคุณแม่
แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้เต็มรถพร้อมกับแคปชั่นระบุบอกว่า
อยู่บ้านใหม่กันนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้ต้องประหยัด
ทุกอย่างที่แอนตัดสินใจคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแม่และลูก
ทั้งสองชีวิตที่ฝากไว้กับแอนขอให้ไว้ใจแอนนะ
พวกเราก็เป็นกำลังใจให้คุณแอนนี่ด้วยนะคะ
ก็ต้องคิดถึงวุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นนี่มันแบบว่ากี่ปีความแก่ทำอะไรมันไม่ได้เลย
อายุผ่านไปเลขสามจนจะปานถึงเลขสี่แล้วเนี่ย
คุณดูอยู่ในอันดับต้นอย่างตลอดมาไม่ว่า
เธอจะหยิบจับหรือสวมใส่ชุดไหนก็แล้ว
แต่ก็มักจะเผยความแซ่บอยู่แล้ว
ล่าสุดวุ้นเส้นวิริธิพาเนี่ยก็ควงแขนเพื่อนเนี่ยนะฮะ
หาเวลาว่างร่วมกลุ่มกันไปพักผ่อนที่สมุย
ไม่มีความโป๊เลยค่ะรู้ไหมรถเมย์ทำไมฉันพยายามเห็นรถเมย์เอ๊ะเหมือนคนอื่นเขาจะมีแบบว่าความโป๊รถเมย์จะเป็นคนที่แต่งชุดว่ายน้ำ พี่ก็โลมองอะไรหนูขนาดนี้ ไปเกาหลีได้ไป หมายถึงว่าที่พี่มาเขาใส่ ละคน ของคุณแม่ของคุณแม่ โอ้ต้องให้
สวยสินางใส่ไว้เกาะต้นไม้อย่างเดียว

ก็ลงน้ำตลอด ลงลงน้ำเหลือแต่เสื้อไง ยุ่ย ทำไมอะ แหมกูอยากฟาดปากจริงๆเลย ยุ่ยยุ่ยไปตามน้ บางทีก็บอกใส่โชว์เฉยๆบางชุด ชุดใส่ใส่โชว์มันอีกอันอันนี้ ใส่ ใคร ถ่ายรูป
นักหนาสวยสวยพี่ชาลีเหรอ ไม่คนในคนในคนในที่ไปทริปนั่นแหละก็คนในทริปนี่ก็เป็นคนอยู่ในแฟชั่นทั้งนั้นเลย

Fish นี่ มันต้องนิดนึง แฟชั่น
หรือมันคืออาหารปลาพวกเพื่อนๆนางไง พี่วุ้น

ก็เป็นแฟชั่นไงเขาใส่สร้อยมุกไม่เห็นเหรอ

วุ้นเส้นเนี่ย คนกลางใช่ไหมใส่สร้อย พี่ยุ้นคือคนกลาง
ใช่ก็เวลานางเปิดหน้าผาก

ก็เห็นเป็นชุดว่ายน้ำสุดแซ่บของวุ้นเส้น
เออเธอใส่บิกินี่ตัวจิ๋วสีชมพูไง
ตัวเล็กตัดกับผิวนางเป็นคนขาวอยู่แล้ว

เป๊ะทุกองศาเขาว่าอย่างนั้น อืม
แน่จริงเอาขึ้นมาให้เห็นทั้งตัวเด็ก

แชนแนลเขาจะอวบน่ารักแต่ก็ไม่ได้อ้วน
หลังจากนั้นผอมมาตลอดเลยแบบดูแลตัวเอง

เอานี่ใครล่ะ อันนี้ไม่สิ ลูกของ ลูกพี่นานาไปด้วยกัน

สร้อยก็ใส่รองเท้าก็ใส่ส้นสูง
โอ๊ยแม่คุณไปทะเลเนี่ยนะ

แล้วทีตัวเองโอ้โอ้ คุณ เดี๋ยวแม่

คุณปีนอะปีนต้นไม้อะ

แกมันไม่ใช่เตี้ยเลยนะสูงมาก
ฉันนะโอ้โหมันวิวสวยมากฉันปีนเอง
นี้กระดูกไม่มีเชื่อมเองแล้วล่ะ

นางจับมือกันนางกลัวเนอะ
นางอัง สุมารินเนาะ จบเพอะ ไปอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเอาเรื่องของซานิละกันซานินะฮะเมื่อวันก่อนนี้ซานิเขา มันยังไม่จบ

ดีนะครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งขี่
ทางลงอุโมงนะทางที่มุ่งหน้าไปพัฒนาการปรากฏว่ารถเนี่ย ไปชนมอเตอร์ไซคันหนึ่งเข้า
เขาเห็นเสร็จก็เลยจอดลงไปไปดูแลปฐมพยาบาลคนเจ็บเบื้องต้น
หลังจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์พลเมืองดีเนี่ยเขาขี่ตามรถเก่งคันนั้นไป
ปรากฏว่าไปดักได้แต่ตกลงก็ไม่รู้เรื่องเขาก็เลยขี่รถกลับมา
แล้วมาบอกซานิบอกว่าพี่พี่ช่วยไปเคลียร์ไอ้รถเก๋งคันนั้นหน่อย
คันที่ชนเขาบอกเขาไม่ผิด ซานิก็เลยกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามไปด้วย

เขาก็เห็นเหตุการณ์ไงไปถึงเสร็จเขาพยายามอธิบายให้ฟังว่า
คุณชนเขาแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะสุดท้ายตอนแรกทางฝั่งนู้นก็ไม่ยอมรับ
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไปชนเขาเอง สามีบอกไม่ใช่
ทุกคนเป็นพยานได้หมดเพราะมีคนเห็นสุดท้ายแล้วก็เลยยอมรับ
ก็รับผิดชอบนะฮะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลกันเรียบร้อยเนี่ยแหละฮะคือ
เธอก็ตามไปช่วยเหลือดูแล นะฮะซานินะครับ เออ
ใจถึงจริง ใจถึงพึ่งได้
ยังเหลืออีกห้านาทีคุณหนุ่มวันนี้มีเรื่องอะไรจะเล่าดีฮะ

หน่อย ไม่เหนื่อยอะไรอะ อืม นี่ เรื่อง อ่า

ไปแล้ว จบไปแล้วหรือว่ามีบ้าง

คุณหนุ่ม เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้
เห็นคุณนวัดบอกทำไมจะต้องไปขอโทษลูกกงลูกเกดไหน

คุณนวัดเขาก็ออกมาพูดล่าสุด

เนี่ยแกคือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

แล้วแกก็มองว่าตัวคุณโกโก้เองเนี่ย

โกโก้ไม่ได้ลงเองเขาว่าอย่างนั้นนะ
แบบว่าคนอื่นเขาลงแล้วก็เอามา คนอื่นลงแล้วตัวเอง

คือจริงเนี่ยพอไปจุ๊บรูปเข้ามาใช่ไหม

นำนางก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง นางก็เลยโทรไปหาพี่ลูกเกดอืม คุณลูกเกด
แต่ว่าโทรไปดึกแล้วเนี่ยลูกเกดเขาก็รู้สึกจะหลับไปแล้ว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
ไงฮะ ไม่ไม่รู้สิฮะแล้วให้ให้วิจารณาเอาเองแล้ว เป็นเรื่องปกติเหรอ
แล้วพออัดเสียงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยไปให้พี่นวัด
ซึ่งเขาก็ต้องหาทางออกใช่ไหมว่าจะทำยังไง
พี่นวัดเห็นก็เลยโมโหก็เลยเนี่ยแหละก็เลยไปออกรายการของ
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องนี้คือคุณนวัดก็บอกมันจบไปแล้ว
เขากับลูกเกดไม่ได้มีอะไรแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยโกโก้เนี่ยนะดัน
ได้ขึ้นมา อ๋อนี่คือประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
ที่มันเป็นประเด็นดราม่าล่าสุดเนี่ยคือโกโก้นั้นได้มิสแกรนมา
ปรากฏว่ามีคนไปบอกว่าจริงแล้วแกรนน่านสวยกว่าทำไมไม่ได้
แล้วก็มีการไป ลองนั่งข้างหลังนั่นไง นี่นี่นี่คน
น่านเขาบอกคนนี้สวยปรากฏว่ามีการบอกว่าทำไมมิสน่านเนี่ยนะ
ถึงไม่ลาออกจากกองนี้ไปเลยแล้วไปประกวดที่อื่น
เออปรากฏว่านวัดก็มาสวนไงป่ะอ๋อก่อนที่ทางมิสแกรนด์น่านจะมาอยู่ที่เนี่ย
เขาไปประกวดมาทุกเวทีแล้ว แล้วก็ไม่เคยติดเลย อืม
เขาถึงได้มาปรากฏที่นี่แต่คนอื่นไม่มีใครรู้ไงอืมเออ
เขาบอกอย่างนั้นนะ เนี่ยนะฮะ ทีนี้ก็มีประเด็นอีกบอกว่าก็ได้ ลองหนึ่งอะ
กรรมการเนี่ยแบบให้แบบค้านสายตาเออเหมือนล็อกมงใครดูก็รู้
ควายดูก็รู้เลยเออพูดอย่างนี้เลยคนก็เข้ามาด่ากันนะฮะ
ไม่แล้วอีก อันหนึ่งอะที่ พี่ณวัฒน์อะเขาพูดอะชอบพูดอย่างเงี้ย แล้วอ่า
บอกว่าเวทีผมเงินผมผมจะให้ใครก็ได้
บอกว่าอย่างนี้คือพอดีว่าไม่ใช่ไม่ใช่คือมีคนมาด่าเขา
มาพูดนู่นพูดนี่เหมือนกับบูลลี่เขาเยอะเขารู้สึกว่าเขารำคาญ
เขาก็เลยบอกมาบอกว่าก็เงินผมอะเวทีผมสปอนเซอร์ให้ผมมา
ก็คือเงินของผมผมก็จัดผมก็ คิดว่าจะให้คะแนนใครก็ได้ให้ใครกัน
เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนนี้เหมาะที่สุดแล้ว
แต่บางคนบอกว่าอุ้ยเดินเหมือนเมาแมว
เมาแมวก็คือยานอนหลับ เมาแมว หลายอย่าง
เดินเมาแมวซึมไปซึมงงตาอะไรอย่างนี้
แต่คุณนวัดบอกว่าไม่เดินดีแล้วแบบนี้คือเหมือนกับมี inner อะไร
ไม่เขาเหมือนแบบว่าเวเนซูเอล่าไงมิสเวเนซูเอล่าอย่างนี้เวลา
พอเวลาเขาไปประกวดเขาต้องอย่างนี้

สี่ปีไม่เคยชมฉันเลย

ซึ่งทุกวันนี้เขาบอกว่าอะไรที่เป็นเกาหลีเป็นนางงามเนี่ย

ว่าจะเป็นนางงามหรือเป็นพวกเกาหลี
ใช่แต่ว่าคุณนวัดสุดท้ายแกก็บอกว่า
ริสแกรนด์ของแกเนี่ยอันดับหนึ่งในประเทศไทย

ก็พี่นวัดเขาเป็นคนทำต่างประเทศด้วยนะ

อ๋อเหรอ ใช่ คือแบรนด์เนี่ยเป็นของเขา

เด็ดไหมล่ะ ไม่ธรรมดา

แล้วนะแล้วเราก็คงจะได้มีโอกาส
ได้ทำรายการอย่างนี้ทุกวันต่อไป

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ